ผมอาจจะพูดดูรุนแรงไปสักนิดนึงนะ

ติดเชื้อโควิดมาเนี่ย
วันละเท่าไหร่สองหมื่นตายเท่าไหร่ร้อยหกสิบกว่าคน

เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่ได้เจอตัวเลขถึงขึ้นหลักสิบนะ อ๋อเหรอถ้าฉีดวัคซีนแล้ว ไม่หมายความว่า
ยเห็นคนฉีดวัคซีนวันหนึ่งแล้วตายเป็นสิบคนไหม แล้วคุณเคยเห็นโควิดที่วันนี้เนี่ยติดโควิดแล้วตายมันเป็นร้อยไหม อะ คุณคิดแค่นี้ เพราะฉะนั้นคุณควรจะฉีดวัคซีนหรือคุณจะรอให้เป็นโควิด อืม เป็น อืม
ถ้าเป็นโควิดโอกาสเสี่ยงมีมากกว่า
แต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วจะต้องตายเพราะการฉีดวัคซีน

เพราะว่ามันไม่ปกติจริง

ดูแลตัวเองไปก่อนนะครับหน้ากากอนามัยสองชั้น

แอลกอฮอล์พกติดตัวไว้นะครับ
แล้วก็หน้ากากอนามัยใส่ให้ถูกวิธี

ดึงมาให้ติดนี้ให้แนบหมดนะครับ

เวลาใช้หน้ากากอนามัยห้ามเอาแอลกอฮอล์พวกนี้

เอาไปฉีดเสื่อมทันทีนะหน้ากากอนามัยอะ

คุณเอาหน้ากากอนามัยที่เป็นแผ่นเหมือนกับ
ที่เขาคุณใช้กันอยู่เนี่ยชื่อแผ่นเนี่ยนะฮะ

ใส่ลงไปนะมันจะไม่รั่วออกมา

พ่นใส่ปุ๊บนะสักแป๊บนึงเอาน้ำใส่ดิ

คือลองดูนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันเสื่อมเหมือน

ไปซะนะครับแล้วก็หาอันใหม่มาใส่

ไอ้กรณีของหน้ากากอนามัยอย่าอย่าอย่าไป

แม่ค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดเข้าใจ

บางคนใส่ถุงมือยางแล้วก็ฉันก็ไม่ล้างทั้งวัน

อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น